บอกว่าอยากรู้ความคืบหน้าคดีที่
คนขับรถบัสเนี่ยจี้ชิงทรัพย์แล้วก็ฆ่าผู้โดยสารจนเสียชีวิต
มีความคืบหน้าแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้เจ้าของบริษัทรถบัสโดยสารในจังหวัดบุรีรัมย์
ที่เป็นเจ้าของรถของที่โชเฟอร์เกาะเหตุ
ก็ออกมาบอกว่าอยากที่จะให้ผู้ต้องหาเข้ามอบตัวกับตำรวจพร้อมทั้งเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ในวันนั้น
ที่ปกติแล้วตัวเองเนี่ยจะนั่งรถกลับไปที่อู่ด้วย
แต่วันนั้นไม่ได้นั่งไปค่ะก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ
ส่วนเมื่อวานนี้ที่วัดชาติใหญ่ตำบลหัวเรืออำเภอวาปีปฐุม
มีพิธีชาปนกิจศพของนางบุญเพ็งชาริโย
หญิงวัย ห้าสิบหก ปีที่ถูกนายวัชรินทร์ประทุมพร
คนขับรถโดยสารประจำทางมินิบัสของบริษัทร้อยเอ็ดเฉลิมเกียรติสวัสดิ์จำกัด
สายร้อยเอ็ดบุรีรำฆ่าชิงทรัพย์
หลังจากที่ได้โดยสารมากับรถคันดังกล่าวเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
นายวิสิตปัญโยลูกชายของผู้ตายบอกเลยนะคะว่า
อยากให้เจ้าหน้าที่จับตัวคนร้ายให้ได้เร็วที่สุดเพื่อจะได้เอามาดำเนินคดีค่ะ
ที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย กับการกระทำของคุณ และจะฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจ ฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านทุกหน่วยงาน ช่วยติดตามผู้ชายคนนี้มาลงโทษให้ได้ครับผม ทางด้านของพันตำรวจเอกสุรศักดิ์นาถวินรอง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมหาสารคาม
ก็ได้พูดถึงความคืบหน้าในคดีให้ฟังนะคะว่า
สารออกหมายจับคนร้ายเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็สั่งให้ตำรวจภูทรในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย
ติดตามตัวคนร้ายอย่างใกล้ชิด

เพื่อที่จะไปหาข่าวในจังหวัดร้อยเอ็ด
ซึ่งเป็นบ้านของแฟนสาวผู้ต้องหา
ไปดูที่บ้านเพื่อนในจังหวัดบุรีรำ
แล้วก็ไปเฝ้าที่บ้านเกิดในอำเภอวาปีปฐุมด้วย
ว่าคนร้ายน่าจะหนีไปกบดานอยู่หลังใดหลังนึงนี่แหละค่ะ
ส่วนทางด้านของนายสุพิษวัดสุนทรวัย สามสิบแปด ปี
เจ้าของรถบัสคันเกิดเหตุเล่าให้ฟังบอกว่า
ปกติแล้วตัวเขาเองเนี่ยจะนั่งรถกลับอู่ไปด้วย
แต่วันเกิดเหตุพอดีว่าได้นั่งรถอีกคันนึงกลับไปก่อนแล้วค่ะ
ก็ตกลงกันว่าเดี๋ยวนายวัชรินจะขับรถเปล่ากลับมารอเข้าวิน
ที่อำเภอพยักษภูมิพิสัยในเช้าวันรุ่งขึ้น
แต่ระหว่างทางมีการแวะรับผู้เสียชีวิต
จนกระทั่งประมาณสักสี่ทุ่มในคืนเกิดเหตุ
รู้มาเหมือนกันว่ารถเนี่ยวิ่งออกนอกเส้นทาง
แล้วก็ได้รับรายงานว่ามีผู้โดยสารถูกทำร้ายอยู่ในรถอาการสาหัส
ไปตรวจสอบแล้วก็พยายามโทรศัพท์ติดต่อนายวัชรินแล้ว
ติดต่อไม่ได้เลยก็เลยคาดว่าคงหนีไปแล้วนะคะ
โดยผู้ต้องหาคนนี้เข้าทำงานที่บริษัทดังกล่าวได้มาประมาณสักครึ่งปีแล้ว

ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นถึงได้ตัดสินใจก่อเหตุแบบนี้ลงไปค่ะ
ประมาณหกเดือนนะครับประมาณหกเดือนแล้ว พฤติกรรมตอนนี้เขาอยู่กับผมนะครับเขาเป็นคนอัธยาศัยดีนะ กับ รุ่นพี่รุ่นน้องอะไรที่ว่าคือทำงานร่วมกันเขาก็ไม่ไม่ก้าวร้าวไม่อะไรคือเป็นคนอัธยาศัยดี
ดูแลรถทำงานอะไรก็ดีทุกอย่างเพราะเขาดูแลรถทุกอย่าง ทั้ง
เพราะระหว่างคนสองคนที่อยู่ในรถณตอนนั้นเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ผมก็ไม่รู้มันเกิดขึ้นตอนนี้มันก็คือยังมีแก้ข้อสันนิษฐาน
แล้วก็ข้อสมสันนิษฐานเอาว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นแบบนั้น
แต่จริงแล้วต้องเจอตัวเขาถึงจะได้ถึงจะรู้แน่ชัดว่ามันมาจากสาเหตุอะไร
ตัวเจ้าของรถบัสเองก็ยอมรับนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ส่งผลกระทบกับภาพลักษณ์แล้วก็ธุรกิจรถโดยสารสาธารณะเป็นอย่างมาก
ก็อยากที่จะขอให้นายวัชรินเข้ามอบตัวกับตำรวจซะ
รวมถึงได้แสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
และยืนยันว่าจะรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ